สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีพี่เอกด้วยนะครับ

ก็สรุปสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างพี่มีตัวเลขอะไรน่าสนใจบ้าง
โอเคครับก็ถือได้ว่าในส่วนของตลาดเองแล้วกันนะครับ
ว่าเมื่อวานนี้ดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับประมาณเล็กน้อยนะฮะ

วันนี้ sector ที่ขึ้นมาเมื่อวานนี้มี sector ไหนเด่นบ้างครับ
ว่าเป็นกลุ่มที่ลงแรงในช่วงก่อนนะครับแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ

เพราะว่าตลาดเนี่ยตลาดหุ้นไทยนะตอนนี้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทุกคนอาจจะมองว่าค่อนข้างแพงแล้ว

แต่จริงที่น่าติดตามในประเทศไทยนะตอนนี้นะ

เพราะว่าในโซนต่างประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นเต็มที่

นะครับก็อันนี้เป็นตัวเลขคร่าว

ก็เมื่อวานเนี่ยตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จุด

ก็บวกมานิดหน่อยอยู่ที่ประมาณบวกสี่จุดเท่านั้นเอง

นะครับแต่เมื่อวานนี้เริ่มเห็นสัญญาณเล็กว่าต่างชาติเริ่มขายนะ

นะครับทั้งที่ต่างชาตินี่ตั้งแต่ต้นปีนี่ซื้อมา

ถือว่าเม็ดเงินเนี่ยเข้าซื้อก็จริงแหละนะครับแต่ว่าซื้อในสัดส่วนที่น้อยลงนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาติดตามมาดูว่าเอ๊ะ flow จะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูที่สไลด์กันเลยแล้วกันนะครับ ปรากฏว่าสัปดาห์นี้ใช่
ถ้าดูจากตัวเลขนะครับ Fund Flow เนี่ยนะครับในภูมิภาคเอเชียเนี่ยประเทศไทยนะครับยังเป็น flow ที่ไหลเข้าอยู่ แต่ก็ชะลอตัวนะครับหมายความว่ามีแรงซื้อลดลงนะครับ
ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญ อ๋อ ก็คือจะเข้าอยู่นะ ประเทศไทยยังเข้าอยู่นะ ยังไม่ออกนะครับ เข้าอยู่ครับแต่ว่าถ้าไปดูในฝั่งอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ ถือว่าเริ่มมีแรงขายออกมาแล้วนะครับ
อย่างเช่นอินโดนีเซียเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ รวมถึงฟิลิปปินส์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ

เหลือประเทศไทยประเทศเดียวที่ยังไม่ขาย นะครับแล้วประเทศอื่นพี่เอาใกล้เคียงหน่อย
แต่ตัวเลขที่น่าสนใจอีกตัวเลขหนึ่งก็คืออัตราแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์กับไทยบาท

ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้าหก นะครับก็แข็งค่าอันนี้เป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่จะบอกใช่ไหมครับว่าเงินจะยังเข้าหรือ
มีการชะลอตัว ชะลอตัวแล้วก็เริ่มเป็นนอนนอนะ
เงินบาทก็จะมาเป็นข้างล่างแล้วก็เริ่มนอนนะ แล้วก็ต้องดูจับทิศทางต่อไปว่าเขาจะขึ้นหรือจะอ่อนค่าหรือแข็งค่า อ่าใช่ครับ
นะครับแต่ตัวเลขที่น่าสนใจอีกตัวเลขหนึ่งที่ทุกคนคาดการณ์กันช่วงก่อน
ก็คือเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะว่าจะกระทบกับตลาดทั่วโลกนะครับ ถูกต้องใช่ครับ
แต่ตัวเลขหนึ่งที่น่าจะส่งผลเห็นชัดแล้วนะเอาตัวเลขชัดเลยคือทองคำนะ
วันนี้บวกไป ยี่สิบ กว่าเหรียญละ นะครับ โอ้โห ทองคำนี่ประมาณ สองหมื่นสองพัน แล้วมั้งตอนนี้นะ
ขึ้นมานะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเฟดขึ้นดอกเบี้ย
คนจะต้องเริ่มขายทองคำ ใช่นะครับ ใช่เพราะว่าเงินจะไหลออกไปใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้ทองคำเริ่มกลับมาบวกอีกแล้วแสดงว่าทุกคนคาดการณ์ว่าปีนี้จะได้ขึ้นดอกเบี้ยไหมพี่
นะครับก็อย่างที่เราคาดการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับบอกว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับ
คาดว่าเฟดเนี่ยยังคงจะต้องชะลอก่อนนะครับเพราะว่าดูตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยยังไม่ถึงกับฟื้นตัวที่ชัดเจนนะครับ
แต่ในประเทศเนี่ยก็เกาะติดหุ้นบางตัวแล้วกันตอนนี้ที่มีข่าวนะอยู่บนหน้าสิบค่อนข้างเยอะนะครับ
ตัวอย่างบ้านปูเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมออกให้คุณจองหุ้นที่เป็นบริษัทลูกของเขานะ
แต่ส่งไฟกลับมาขายในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับ
ก็น่าติดตามนะครับใครซื้อหุ้นบ้านปูวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ ที่ซื้อ ที่ เครื่องหมายนะครับที่ เครื่องหมายใช่ ไหมครับ
ก็คือซื้อหุ้นบ้านปูวันนี้จะมีสิทธิ์จองบ้านปูพาวเวอร์
หมายถึงว่าบ้านปูเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาเลยนะ
ก็ใครติดตามอยากได้อยากซื้อเป็นเจ้าของธุรกิจเหล่านี้ลองเข้าไปดูหุ้นเหล่านี้ดูนะครับ
แต่ช่วงนี้ตลาดอาจจะผันผวนทุกคนบอกว่าโอ้โหน่ากลัวนะพี่
ใช่ บางคนบอกโอ้โหซื้อขายแทบไม่ทันเลยนะครับ
ถ้าตลาดผันผวนนี่จริงคุณคุณคุณสามารถเปลี่ยนจากหุ้นไปอยู่กองทุนประเภทอื่นๆก็ได้นะนะครับ

แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมครับ
ในแง่นักวิเคราะห์แนะนำให้ลูกค้าซื้อไหมพี่

ปันผลดีนะใช่ครับอยู่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว

มาดูสไลด์สุดท้ายกันก่อนที่จะไปนะครับ
อยากให้ทุกคนรู้ก่อนว่าเวลาตลาดหุ้นผันผวนเนี่ย
เวลาพี่เอกเนี่ยรู้สึกไหม เวลานั่งดูรู้สึกไหมพี่โอ้โหมันเร็วมากเลย โอ้บางทีลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บบางทีนักลงทุนโทรมาขายไม่ทันละนะครับ

แต่เวลามันลงลึกๆอย่างเงี้ยเนี่ย พี่เอกทำยังไงครับทำใจยังไงอาถามดีกว่าทำใจยังไง ใช่ครับ ก็ต้องมานั่งติดตามดูนะครับว่า
โครงสร้างตลาดมันเปลี่ยนแล้วหรือยังนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่เราบอกว่า

เราบอกว่ามันมีเส้นหนึ่งที่เราเรียกว่าค่าเฉลี่ย

อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุด

นะครับเพราะฉะนั้นมาดูสไลด์สุดท้ายเลยดีกว่า

จะเป็นการสอนว่าหุ้นราคา

ราคาห้าร้อยห้าสิบกับหุ้นอีกตัวหนึ่ง

ว่าสองอันนี้เนี่ยราคาถูกหรือแพงต่างกันไหมพี่

ราคาประมาณไม่ถึงกับเยอะมากเลยนะครับ

เราต้องไปเรียนใช่ไหมครับ ต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะครับ

ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ค่ะขอบคุณคุณสินทนันกับคุณธนรัฐด้วยนะคะ

แล้วก็รู้สึกได้ว่าปลอดภัยมากขึ้นนะคะ